ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่อุบลราชธานีค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายพยายามจะข่มขืนหญิงสาวคนนึงค่ะ
คือเอาสายชาร์จแบตโทรศัพท์รัดคอเธอ
จนเธอเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายนะคะ

ตำรวจสภ.วารินชำราบค่ะพร้อมด้วยทีมแพทย์กู้ภัยมูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้นะคะคือจุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นบ้านพักชั้นเดียวสามห้องนอนหน้าบ้านเปิดเป็นร้านเกม
จุดที่พบศพอยู่ตรงนี้ค่ะคือห้องนอนฝั่งด้านซ้ายของบ้านนะคะ
พบศพ หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีขอเรียกเธอว่าน้องวิวนะคะ
เธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีค่ะ นอนเปลือยกายอยู่บนที่นอน ครับ
แต่มีผ้าห่มคลุมปิดหน้าเอาไว้
กางเกงในถูกถอดไปกองอยู่ที่บริเวณที่ขาที่น่องอะนะคะ อ่า
ทีนี้ค่ะที่คอของเธอ มีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือสีชมพู
รัดอยู่ที่คอแล้วรัดแบบหลายรอบอะค่ะสภาพศพคือใบหน้าของเธอม่วงคล้ำนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงแล้วใกล้ใกล้กัน
พบผ้าอนามัยใช้แล้วตกอยู่บนที่นอนหนึ่งแผ่นคาดว่าเป็นของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
ภายในห้องนอนเข้าของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายเต็มไปหมดโทรศัพท์มือถือ
กระเป๋าเงินและเอกสารหายไป กล้องวงจรปิดรอบบ้าน
กลายเป็นว่าถูกถอดปลั๊กออกด้วยนะคะกล้องวงจรปิดรอบบ้านถูกถอดปลั๊กออกหมดเลย
แล้วเหมือนกับมีการผลักให้กล้องหันไปทางอื่นนะคะ หน้าต่างห้องนอนของน้องวิวผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีรอยถูกงัด โอ้โหแต่ละอย่างเจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องเก็บลายนิ้วมือแฝงเนี่ยร่องรอยตรงเนี้ย
ตรงหน้าต่างที่ถูกงัดเนี่ยค่ะครับแต่มีผู้ต้องสงสัยแล้วนะคุณผู้ชม
ผู้ต้องสงสัยคือนายทศพลอายุยี่สิบเจ็ดเป็นพนักงานดูแลร้านเกมนั่นแหละ
ทำไมถึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าหลังเกิดเหตุหายไปเลยค่ะ
หายไปเฉยเลยหายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงขาว
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์อุบลราชธานี
ไม่ได้หายไปอย่างเดียวเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้หายไปด้วย
คือเก็บไปเกลี้ยงเลยอะ หลังเกิดเรื่องหายไปพร้อมรถจักรยานยนต์ ครับ
ข้าวของเครื่องใช้ตำรวจก็เลยคุยกับเจ้าของร้านเกม
แล้วก็เป็นพี่เขยของน้องผู้เสียชีวิตอะนะคะ นายยันยงหานบำราชอายุสามสิบเอ็ด
เขาก็บอกว่าบ้านหลังนี้จริงแล้วอยู่กันสี่คนคือตัวเขาเอง
ภรรยาแม่ยายและน้องวิวผู้เสียชีวิต
น้องวิวเนี่ยจะนอนอยู่ในห้องฝั่งด้านซ้ายของบ้าน
ก่อนเกิดเหตุประมาณแปดโมงเช้าค่ะ
นายยันยงกับภรรยาเนี่ยไม่เห็นน้องวิวตื่นไปทำงานแคชเชียร์
ที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในตัวอำเภอวารินชำราบ

เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ตื่นไปทำงานไปเคาะไปตะโกนเรียกแบบนี้ค่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับแต่ประตูยังล็อกนะคะ
ประตูยังล็อกอยู่จากทางด้านใน เขาก็เลยไปส่องทางหน้าต่าง
เห็นน้องวิวนอนเอาผ้าห่มคลุมหน้าเขาก็ตะโกนเรียกกัน
แต่เอ๊ะเรียกเท่าไหร่น้องวิวนิ่งเลยนิ่งอยู่บนเตียง
ตัดสินใจปีนหน้าต่างเข้าไปเปิดผ้าห่มออกดูโอ้โห
สิ่งที่เห็น น้องวิวถูกสายชาร์จโทรศัพท์มือถือรัดคอจนเสียชีวิต
สภาพคือไม่ใส่เสื้อผ้า ก็ต้องรีบนำเสื้อผ้ามาใส่ให้น้องอะนะคะ
ส่วนนายทศพลพนักงานดูแลร้านเกมก็เนี่ยแหละหายตัวไปเลย

คือตัวนายทศพลคนนี้เคยเป็นลูกค้าที่ร้านเกมมาก่อน
แต่เป็นลูกค้าแบบโอ้โหเล่นบ่อยมาก
เล่นบ่อยจนสนิทสนมไว้เนื้อเชื่อใจก็เลยจ้างให้มาดูแลร้าน
เพราะเห็นว่าตอนนี้ตกงาน
พอให้ดูแลร้านก็ให้พักอยู่ที่ร้านด้วยค่ะ
นี่ค่ะก็คือที่บ้านหลังที่เป็นจุดเกิดเหตุ

คือทำงานที่นี่พักที่นี่แล้วตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุนี้ด้วย

ตีห้าเพราะว่าตีหนึ่งกว่าผมยังไม่นอน

ผมก็ออกมาดูเช็คปั๊มน้ำอยู่ว่าทำไมน้ำมันไม่ค่อยไหล

ตั้งแต่เปิดร้านเกมมาน้องก็มาเล่นด้วยกันตลอดเวลา
ตอนนี้ก็รู้จักกันไว้ใจไว้ใจกันนี่แหละครับ
ตอนนี้น้องเพิ่นก็ไปทำงานต่างจังหวัดบ้าง
ลงมาเทียวลงมาเล่นด้วยอย่างนี้

พอร้านเกณฑ์ติดสถานการณ์โควิดก็เลยปิดร้าน
ก็เลย มันได้น้องให้น้องแล้วก็เลยให้น้องพักอาศัยอยู่นี่ก็อยู่ประมาณสักหกเจ็ดเดือนได้ หลังจากเกิดเหตุแล้วเขาหลบหนีไปเลยแล้ว ใช่ครับไม่เห็นรถไม่เห็นของทุกอย่างหายไปหมดที่มอเตอร์ไซค์ให้ไว้ใช้ตอนกลางวันไปซื้อกับข้าวก็ไม่
ของเสื้อโพงเสื้อผ้ากระเป๋าก็ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นทุกอย่างที่เป็นของเขาเลย คือเขามีความชอบพอกับ
ผู้ตาย ก็ ก็แค่ชอบมั้งครับเพราะว่าเห็นเคย
ขอเฟสขออะไรกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรกันอย่างนี้นะครับ

แล้วตัวน้องเองเขามีมีแฟนหรืออะไรไหมครับ
ไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ว่าที่ผมเห็นก็ไม่น่ามีแฟน
น้องก็ไม่มีแฟนบ้างครับเพราะว่าไม่เคยพาเข้ามาว่ามีแฟนไหม
ทางตำรวจสพวรินชำราบก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ในหมู่บ้านตามเส้นทางต่างที่คาดว่านายทศพลหลบหนี
แล้วก็ไปกดดันตามบ้านคนใกล้ชิดของนายทศพลนะคะ
บ้านญาติบ้านเพื่อนสนิทบ้านคนใกล้ชิดตำรวจก็ไปกดดันหมด
ทีนี้ก็ต้องเก็บหลักฐานพวกคราบเลือดรอยนิ้วมือแฝง
และประเด็นนี้ค่ะประเด็นนี้สำคัญก็คือการชนะสูตรศพน้องวิว
คือต้องชนะสูตรให้ชัดเจนนะคะว่าตกลงแล้วน้องถูกข่มขืนแล้วหรือยัง
เพราะว่าข้อหามันก็จะหนักขึ้น ไม่แน่ใจว่าถูกข่มขืนแล้วหรือยัง ครับ
หรือว่าพยายามแล้วน้องสู้เลยกลายเป็นว่าฆ่าน้องตาย
เดี๋ยวต้องรอตามตัวผู้ต้องสงสัยนะฮะ ที่สำคัญก็คือ ค่ะ
แสดงว่ารู้หมดเลยว่าที่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดกี่มุมแบบไหนอะไรยังไง
ก็ด้วยความที่ทำงานที่นี่พักอยู่ที่นี่ก็คงจะรู้หมด
ถอดปลั๊กหมดเลย หันหนีหมดเลยนะฮะแสดงว่าต้องรู้ความเคลื่อนไหวของบ้านหลังนี้นี่แหละนะครับ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นนายคนนี้นี่แหละที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
ท่านผู้ชมครับบ้านหลังเกิดเหตุวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
พบว่าร้านเกมที่นายทศพลผู้ต้องสงสัยทำงานอยู่
อยู่ติดกับบ้านนะของน้องวิวเลยนี่ฮะ ประตูด้านข้างของร้านเกมเนี่ย
มันจะติดกับหน้าต่างห้องนอนน้องวิว ลักษณะแบบนี้เลยฮะ
แล้วลักษณะของห้องของน้องวิวเนี่ยของผู้ตายที่เขานอนอยู่
กระจกมันจะเป็นบานเลื่อนไม่มีเหล็กดัดนะฮะไม่มีเหล็กดัดนะครับ
มันก็เลยง่ายถ้าเกิดคนร้ายงัดได้เนี่ยคือปีนเข้าได้เลยนะฮะ
คืองัดกระจกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเปิดมาก็ปีนเข้าถึงห้องถึงตัวเลยนะครับ
คุณแม่ของน้องวิวนะครับคุณแม่ชื่อนางจันศรีสดอายุห้าสิบสามนะครับ
แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้แม่นอนอยู่ที่โซฟาข้างห้องนอนของลูกสาว
ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรในห้องนะ ค่ะ แต่มีสุนัขพันบางแก้วตัวเมียชื่อไข่มุก
ที่น้องวิวเลี้ยงเอาไว้ในบ้านเนี่ยมันไม่ยอมนอน
มันวิ่งไปตะกุยประตูห้องนอนของลูกสาวทั้งคืน
แต่ตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะฮะแม่อยู่โซฟาเนี่ยฮะข้างนอก
แต่ก็อยู่ใกล้ห้องลูกเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร
โมงเช้ายังไม่เห็นว่าลูกสาวตื่นออกมาเพื่อจะไปทำงาน
ให้ลูกสาวคนโตไปเคาะประตูห้องเรียกน้องแต่ว่าวิวก็ไม่เปิดประตู
ก็เลยบอกลูกเขยเนี่ยลองปีนขึ้นไปดูหน่อยลูกเขยก็ปีนไปดูทางหน้าต่างนะฮะ
ปรากฏว่าเอ้าถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
แม่ของน้องวิวบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง
ตอนนี้เพิ่งกลับมาทำงานที่บ้านได้แค่สามเดือนเท่านั้น
ลูกสาวไม่ค่อยสูงสิงกับใครเลยนะครับโดยเฉพาะผู้ต้องสงสัยไม่เคยสูงสิงเลย
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
จะเก็บเสียง เก็บเสียง แม่ไม่ยินเสียงสักนิดสักแกะเลยใช่ไหมที่ว่าหลับ ไม่ได้ยินเสียงเลยแต่หมาไม่หลับไม่นอน หมาจะเดินไปประตู คือลูกสาวแม่เองก็ไม่ได้ไปสูงสิงกับเขา ไปทำงานแล้วก็กลับ อ่าอ่า กลับมาประมาณทุ่ม กลับมาก็ขึ้นบ้านแล้วก็ไม่ได้ลงไปไหน
บางทีก็ไปซื้อของในที่ร้านเนี่ย กินข้าวดูหนัง นอนไม่ได้ลงไป
มีผู้ที่เขาให้ข้อมูลนะครับทุกผู้ชมครับชื่อปฏิพานนะฮะ
ปฏิพาณอายุยี่สิบเจ็ดนี่เป็นน้องชายของพี่เขยผู้ตาย

บอกว่าหลังจากที่ผู้ต้องสงสัยเขาเลิกกับแฟนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็มาทำงานที่ร้านเกมได้ประมาณหนึ่งปี
กินนอนอยู่ที่ร้านซึ่งติดอยู่กับจุดเกิดเหตุ
ก็คือห้องที่น้องวิวเนี่ยเขานอนอยู่
ที่ผ่านมานายทศพลผู้ต้องสงสัยก็ดูเป็นคนเรียบร้อย
เรียกใช้งานต่างก็ง่ายดีไม่เคยเกเรอะไร
จะมีก็คือชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจ
ปกติเป็นคนสุภาพมากพี่ใช้อะไรก็ไป
ใช้ไปซื้อของใช้ไปนั่นไปนี่ไปครับโอเคหมดพูดง่าย
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้จริงพี่คือแบบเป็นคนสุภาพมาก
ก็ค่อนข้างดูดีรูปร่างหน้าตาหล่อเลยเป็นแบบ
ดูแบบไม่มีท่าทีว่าจะออกมาในทางทิศนี้เลย
ในกรณีนี้เคยเป็นมีแฟนเป็นสาวประเภทสองเมื่อนานมาแล้ว
คนในหมู่บ้านนี่แหละครับแต่ก็เลิกลากันไปเมื่อหลายปีแล้วครับ
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะมีจิตอะไรทางนี้ไงพี่
ด้วยความที่แบบการที่เขาเข้าหาคนหรืออะไรหลายอย่าง
เข้าหาพี่ชายผมพี่ชายผมก็ไว้ใจ ก็จนแบบเอามาอยู่ชายคาด้วยพี่
เป็นลูกจ้างคนหนึ่งเนอะ ก็ไม่คิดว่าจะทำกับครอบครัวผมได้ขนาดนี้
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านกับหลังที่เกิดเหตุเนี่ยฮะ
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของบอกว่าเคยเห็นนายทศพลผู้ต้องสงสัยนะครับ
นายทศพลเขามาอยู่ที่ ชุมชนเนี่ยประมาณสองสามปีแล้ว
แล้วก็มักจะมาซื้ออาหารอยู่ที่ร้านเนี่ยแหละฮะที่คุณพี่ที่คุยด้วย
ถ้าเกิดดูตามปกติเขาก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไปดี
ไม่เคยคิดว่าจะมีพิษภัยกับใคร
แต่ถ้าก่อเหตุจริงชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก็รับไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะถือว่าโหดเยี่ยมมาก
แล้วที่สำคัญก็คือทางฝั่งของผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่กับบ้านของคนตายนี่แหละ
ทำงานอยู่กับฝั่งญาติญาติที่เขาคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ตลอด

มีคนเดียวเวลามาซื้อข้าวก็มาคนเดียวไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
โอ้ยมันหลายกว่านี้เราคุ้นพุ่น
จักอิหยังมาเกิดบุนี่บ่ฮู้คือกันคิดจั่งใดเฮ็ดได้จั่งใด
แล้วยังบ่ได้ยินเพราะว่าฝนมันก็อยากไปปล่อยน้ำแน่ มันเดือกน้ำ

ตานสุมจังหวัดอุบลรัชธานีนะฮะ ก็พื้นที่บ้านเกิดเนี่ยแหละครับ
แน่นอนครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า ตอนที่ศพส่งมาถึงนะครับ
ส่วนเรื่องผลชนะสูตรเบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่าน้องวิวเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนะครับ
ขณะที่การชนะสูตรว่าจะถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่เดี๋ยวรอผลอีก สองถึงสาม วันผลถึงจะออกมานะครับ
ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวนายทศพลที่ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
แล้วได้รับแจ้งว่าไปจอดจักรยานยนต์ทิ้งเอาไว้ที่อำเภอหนึ่งในพื้นที่อุบลราชธานี ตอนนี้กำลังไล่ตามตัวอยู่นะครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนายทศพลผู้ต้องสงสัยนะคะ
เราไปเห็น เฟซบุ๊ก ของเขาอะค่ะ ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มของคืนที่ผ่านมา
ครับ สิบสองกันยายนช่วงประมาณสักทุ่มนิดๆโพสต์เกี่ยวกับเกมออนไลน์แท็กเพื่อนใน เฟซบุ๊ก สี่คน
ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะตัวนายทศพลผู้ต้องสงสัยไม่ค่อยโพสต์ข้อความ
ไม่ค่อยอัพสเตตัสในเฟซบุ๊กเลยนะคะแต่ก็พบว่ามีเฟซบุ๊กอีกแอคเคาน์หนึ่ง
ชื่อพศพลโพสต์ล่าสุดมีนาคมที่ผ่านมา
เป็นภาพนิ่งหน้าของนายทศพลใส่หน้ากากอนามัยสีดำภาพนี้
ทีนี้ค่ะพอเขารู้กันว่านายทศพลคือผู้ต้องสงสัยคดีนี้นะคะ
โอ้โหในเฟซบุ๊คของเขา คนไปคอมเมนต์ด่ากันถล่มทลาย
แล้วส่วนใหญ่ก็บอกว่ามามอบตัวเถอะเพื่อสู้คดีเถอะ
หรือถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ครับ
ถ้าคุณทำคุณก็ต้องเนี่ยมอบตัว ก็ถูกดำเนินคดีไปตามขั้นตอน
ส่วนความเคลื่อนไหวเฟซบุ๊กของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ
ช่วงประมาณสักทุ่มนิดสามสิบเอ็ดสิงหาคม
โพสต์ภาพนั่งอยู่บนบันได
ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มยี่สิบเก้าสิงหาคม
โพสต์ภาพไปเที่ยวกับเพื่อนสนิทมีแคปชั่นว่าคิดถึงอีกแล้ว
ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตัวน้องที่เสียชีวิตนะคะ
ไม่ได้โพสต์ข้อความที่เป็นลักษณะที่ว่าไปมีความขัดแย้งกับใคร
ทะเลาะกับใครหรืออะไรเลยก็เป็นภาพสวยสวยงามงาม
เที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ค่ะก็เป็นภาพของตัวเอง
ภาพถ่ายกับเพื่อนสนิทนี่นะคะจริงแล้วก็ไม่ค่อยได้โพสต์
อัปเดตชีวิตส่วนตัวผ่านทางโซเชียลมีเดียของน้องสักเท่าไหร่
ก็จะเป็นลักษณะของภาพแค่เนี้ยค่ะ ครับอ่าต้องตามตัวนะฮะ
ตอนนี้ว่าใครจะก่อเหตุนะครับ ใช่ค่ะ